ต่อเนื่องเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปงาน

เขามีการจัดงานช้างประจำปีครั้งนี้

แต่ใครบอกว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว

วัยรุ่นยกพวกตีกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม

พาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ ครับ

เพื่อให้เกิดความรื่นเริงสมอารมณ์หมาย

แล้วงานนี้งานใหญ่จัดประจำทุกปี

ในงานเนี่ยเขามีการจ้างคอนเสิร์ตมาแสดงด้วย
ปีก่อนด้วยพี่ปูพงศิษยคัมภีร์นะฮะ
ปีนี้พี่แอดคาราบาล แต่ดาวดาวดาวแต่ดาว ครับ
เพลงมันอาจจะฮึกเหิมไงคุณแต่ตอนที่พี่แอดเนี่ยแสดงดนตรีเนี่ยพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไม่กล้านะ
เพราะพี่แอดเนี่ยเขาถือคติเลยว่าถ้าเกิดว่าตีกันหยุดทันที
ความสนุกก็จะหมดในบัตรดนพอจบคอนเสิร์ตเท่านั้นแหละค่ะเห็นไหม
ออกมาตีกันแบบนี้แล้วคนใครเดือดร้อนอะ
เห็นไหมเนี่ยตอนในคอนเสิร์ตยังสนุกกันอยู่เลยอะ
พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บมาตีกันข้างนอกค่ะ
แต่ยังอยู่ภายในบริเวณงานช้างนั่นแหละค่ะ
สองกลุ่มเขาตีกันนะคนที่เดือดร้อนคือ
พลเมืองดีที่เขาตั้งใจมาเที่ยวแบบดีนะคะ
พ่อค้าแม่ขายคุณเห็นไหมวิ่งกันแบบกลัวโดนลูกหลงค่ะ
คนที่ตั้งแผงค้าขายเขาก็บอกว่ากลัวเดือดร้อน
ก็ต้องวิ่งหนีกันนะคะก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ใครจะมาพังร้านหรือว่าใครมีปืน
ปืนผาหน้าไม้ต่างอาจจะโดนลูกหลงได้นะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเขาถ่ายคลิปไว้
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คพร้อมข้อความ
บอกว่าสดร้อนที่นี่สุรินทร์
พร้อมกับเช็คอินงานช้างสุริน

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้างานช้างแสดงช้างสุรินค่ะ

ปีนี้จัดเป็นปีที่หกสิบแล้วนะคะ
เขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า
ซึ่งอย่างที่บอกไปแต่ละปีก็มีนักร้องดังนะคะ
มาสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่คนที่มาร่วมงาน
ปีก่อนนู้นพี่ปูพงศิษยคัมภีร์

ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยผ่านไป
สิ้นเสียงเพลงเท่านั้นแหละค่ะตีกันยับเลยนะคะ

คาราบาลมาแสดงคอนเสิร์ตนะคะ
งานนี้เนี่ยจะบอกว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

ต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

งานแบบนี้มีตีกันทุกปี

คือชาวบ้านหรือใครไปร่วมงานก็สายหัวนะฮะ

จะจัดการกับพวกนี้ยังไงดีนะฮะ
ตีกันทุกปีปีก่อนก่อนนู้นตีกันหน้าคอนเสิร์ตเลยค่ะ

คอนเสิร์ตจะไม่แสดงกลัวไงกลัวไม่สนุก
คืนนี้ยังต้องจัดงานกันต่อนะฮะ

ก็คงไปดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย

เขาอยากมาเที่ยวงานกันอย่างมีความสุขนะครับ